มีเหตุการณ์ต้องบอกว่าหนีตายนาทีชีวิตจริงนะคะที่ตลาดสดเทศบาลขุนหารจังหวัด
ศรีสะเกดขึ้นชื่อว่าตลาดคนเยอะไหมคะ โอ้คนแน่นอนคนเยอะครับไปจับจ่ายใช้สอยอะ
ถูกไหมแล้วตลาดในพื้นที่ก็จะอยู่ติดติดติดกันนะคะปรากฏว่าแหม่กำลังจะขายของกันอยู่ดี
ไฟลุกพรึบขึ้นมาไฟไหม้ไหม้ที่ไหนไม่ไหม้ไหม้ถังแก๊สค่ะคุณผู้ชม
แม่ระวังระเบิดแม่ ไหมบ้าน
โอ้โหเนี่ยค่ะนี่ขนาดเอาถังดับเพลิงมาคือไฟลุกพลึบเลย
เพราะว่าถ้าดูจากลักษณะการพุ่งของไฟเนี่ยมันมาตามแก๊สจริงจริงนะ
มันไหม้ถังแก๊สอันนี้วิ่งหนีตายกันเลยลดลงลดอะไรไม่เอาแล้วอะค่ะ
แต่มีเจ้าของเนี่ยพี่ผู้หญิงเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันสีแดงนี่ลากรถออกไปก่อนเลย
น่ากลัวมากจริงนะคะนี่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตลาดสดเทศบาลขุนหารค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษ
ไฟก็พุ่งออกมาแบบ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเขาเปิดเป็นร้านขายของด้วยเปลวไฟก็พุ่งสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เกือบจะขึ้นไปติดชั้นสองของบ้านอยู่แล้วอะ
ในคลิปอย่างที่บอกก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ล้มคนก็ยกมอเตอร์ไซค์ออก
จนกระทั่งมีชาวบ้านเอาถังดับเพลิงไปฉีดนะคะ
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าไฟจะดับแล้วเห็นไหม
แรกเหมือนมันจะดับปรากฏมันพุ่งกลับมาใหม่อีกรอบนึง
เลยทำให้มีคนเจ็บถูกไฟลวกไปหนึ่งรายเพราะว่าเข้าไปใกล้อะค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเนี่ยตอนแรกเมื่อกี้นึกว่ามันเนี่ยเขาเอามาฉีด
และเห็นเหมือนไฟมันดูมอดเดี๋ยวนะจังหวะนี้ฉีดใช่ไหม
นี่ฉีดอยู่นานนี่ฉีดจนหมดถังนี่ยังไม่ดับเลยนะเนี่ย
เพราะว่าวาวมันเปิดอยู่แล้วมันรั่วอย่างนี้มันก็ออกมาตามเรื่อยจนกว่าแก๊สจะหมดอะค่ะ
ตอนนี้เห็นไหมเหมือนมันจะดับแล้วสองถังมาช่วยกันเนี่ยเหมือนมันจะดับแล้ว
ทีนี้คงมีคนเข้าไปใกล้แล้วปรากฏอยู่มันลุกพลึบออกมาอีกเนี่ยเห็นไหมคะ

เลยมีคนได้รับบาดเจ็บโดนไฟลวกเลยอะค่ะ
ตกใจมากเลยจริงนะคะ
สุดท้ายใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยกว่าจะดับไฟตรงนี้ได้จริง
พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปมีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะ
ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
เจ้าของถังแก๊สต้นถังแก๊สต้นเพลิงนี่แหละ

อยู่อยู่ไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาจากถังแก๊ส

เธอวิ่งหนีตายอย่างเดียวเลยนะคะ
แล้วคนที่พยายามเข้ามาดับไฟที่เห็นนั่นก็คือพี่ชายเธอ

เขามีการอบรมจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาแล้ว
เขาถึงได้ควบคุมสถานการณ์กันเองได้ หนูก็หนูก็วิ่งหนีไป ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย ไม่เอาอะไรเลยค่ะกระป๋องเงินยังไม่เอาเลย เรานี่ได้จุดแก๊สไหม ไม่ค่ะ
พอดีหนูเห็นเขาอันนี้อยู่หนูก็เลยยังไม่ทอดลูกชิ้นก็ระวังระวังกันนะคะดูให้ดีว่าเวลาแก๊สดังอะไรอย่างเงี้ยจ้ะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขามาดูให้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะถ้าเราไม่เป็น อะ เอาอย่างนี้ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา หรือกับคุณ ฮะ
ปิดหัวเตากับวาวถังแก๊สให้ได้

คุณต้องใช้วิธีเอาผ้าหนา

คุณก็โยนใส่ถังแก๊สเลยเอาผ้าหนาชุบน้ำหมาด
แล้วก็คลุมปิดถังแก๊สหรือว่าต้นเพลิงซะมันจะเป็นการลดออกซิเจน
แล้วก็ช่วยไฟดับได้หรือใช้ถังดับเพลิงฉีด
แต่คุณต้องยืนเหนือลมเมื่อกี้นี้ยืนใต้ลมเห็นไหม
ต้องยืนเหนือลมนะคะแล้วก็ฉีดที่จุดกำเนิดไฟเท่านั้น
ไปฉีดที่ปลายของไฟนี่นี่เห็นไหมพี่ชายคนเจ็บอะ
ห้ามสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเด็ดขาดเลยอย่าเอาน้ำสาดนะคะ
เพราะยิ่งถ้าเอาน้ำสาดเปลวไฟมันจะกระเด็นไปโดนจุดอื่นไหม้เพิ่มเข้าไปอีก
และอย่าใช้ผ้าแห้งคลุมหรือปิดเพราะมันจะกลายเป็นเชื้อเพลิง
ยิ่งทำให้ไฟลุกลามได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
นี่คือวิธีเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ
ส่วนคนที่ถูกไฟลวกแผล พุพองก็ต้องปฐมพยาบาลให้ถูกด้วยนะฮะ อา ใช่ค่ะ